คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
คือฝนมันตกทำให้ท่อที่ขุดอยู่ตรงถนนมันพัง

บอกว่าเอ๊ะใครเอามาอุดไว้แบบนี้
หรือวิธีการในการซ่อมถนนมันเป็นแบบนี้เหรอ?
รถเก๋งรถกระบะผ่านได้แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มา
มันจะไปยังไงนะ สะดุดไอ้ล้อสะดุดไอ้ยางพวกนี้
ตายได้นะครับเรื่องนี้ถูกเอามาโพสต์ไว้ในเพจอยากดัง
โพสต์ภาพถนนหน้าหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีซอยรังสิตปทุมธานี สิบสองถึงสิบสี่
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
นี่คุณคือร่องหรือว่าช่องเนี่ยมันห่างมากนะ
สมมุติถ้าเกิดว่าไม่มีไอ้ยางล้อถ้าเกิดรถยนต์มาเนี่ย
ล้อของรถยนต์มันจะตกลงไปมันจะครึ่งเครื่องกระแทกเลยนะช่วงล่าง
เออแต่ทำไมวิธีการในการมาแบบปะมาซ่อมเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้

อืมนะครับจนมีชาวบ้านเขานำเรื่องนี้มาร้องเรียนบอก
จะตายก็เพราะยางรถยนต์ที่เอามาวางไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็ร้องเรียนผ่านเพจบอกว่าถนนเส้นนี้น่าจะทำการขุด
เพื่อวางท่อประปาหรือทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับน้ำ
ผู้ร้องเรียนเข้าใจว่างานยังไม่เสร็จ
แต่เอายางเส้นเล็กมายัดใส่ร่องหลุมลึกแบบนี้

รถมอเตอร์ไซค์ที่มาเนี่ยโอ้โหจะตายได้
ขนาดตัวคนร้องเองขี่รถพ่วงข้างความเร็วแค่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขี่กันมาสามคนแม่ลูกก็เกือบจะตกรถเพราะรถมันเด้ง
หัวแทบแตกฮะถ้าลูกฉันเป็นอะไรใครจะรับผิดชอบ
คุณผู้ชมฮะนี่คือสิ่งที่มีการโพสต์เอาไว้นะฮะ
ล่าสุดทำไมรู้ไหมครับผู้สื่อข่าวของเราลงไปหาคำตอบ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่

งานวางท่อเสริมแรงดันการประปาส่วนภูมิภาค

เจ้าหน้าที่กำลังขุดท่อประปาจำนวนสามจุดนะครับ
แต่จุดที่มีปัญหาที่มันเป็นร่องถนนและมียางยัดไว้ข้างในเนี่ยนะฮะ
เป็นบริเวณด้านหน้าร้านจำหน่ายเครื่องปรับอากาศนะครับ
คือเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการฝังกลบถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่ใช่ไหมที่มีรอยเข้มอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ถูกต้องฮะฝังไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
กลบแล้วกลายเป็นถนนปกติแล้วนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีป้ายระบุว่าการทำงานยังไม่แล้วเสร็จขออภัยในความไม่สะดวก
นี่ไงยางที่มันเคยอุดอยู่เอาออกมาหมดแล้ว
ครับทีนี้เราก็ถามว่าก่อนหน้านั้นทำไมไม่ซ่อมแซมให้มันเสร็จสับซะ
คนใช้รถใช้ถนนเขาจะได้ไม่รับอันตราย
แล้วคนซ่อมทางเอายางมาวางเองหรือเปล่า
และใช้วิธีการแบบนี้ได้ยังไงเราก็เลยคุยกับผู้จัดการโครงการผู้รับจ้างเนี่ยนะฮะ
เดินท่อมาจากทางบางภูนคาดว่าวันนี้จะประสานท่อทั้งหมดแล้วเสร็จ
แล้วก็จะมีการซ่อมถนนคืนผิวการจราจรเรียบร้อยเลยนะครับ
ส่วนประเด็นที่มีการเผยแพร่ว่ามีการนำยางรถ
ไปวางปิดร่องหลุมกลางถนนนี้นะฮะ
เมื่อวานนี้หลังคนงานทำการขุดและวางท่อเสร็จช่วงบ่าย
ก็ทำการฝังกลบโดยใช้หินคลุกมาปิดรอยที่ขุดเอาไว้

แต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ในพื้นที่มีฝนตกลงมา

ทำให้ไอ้หินคลุกที่เอามากลบไว้เนี่ยมันอาจจะไหลหรือเกิดการยุบตัว
เราก็ถามต่อเอาพี่แล้วไอ้ยางเนี่ยมันมาจากไหนอันนี้อยากรู้
เจ้าหน้าที่บอกว่าชาวบ้านระแวกนี้น่าจะเห็นเข้าว่าถนนมันเป็นหลุม
ก็เลยหวังดีเอายางรถยนต์มาวางในร่องหลุมเพื่อให้รถสัญจรผ่านไปมาได้

เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยมีการวางท่อณจุดตรงนี้ครับคือประสานท่อประสานท่อจากห้าร้อยเนี่ยเดินท่อมา
เพื่อที่วันนี้จะประสานท่อกันหนึ่งร้อยนะครับคือเราวางท่อเรียบร้อยเสร็จปั๊บ
ตอนนี้ เราก็ backfill โดย ลงหินคลุกอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ
คาดว่าน่าจะสาเหตุที่มียางมาวางเนี่ยน่าจะเป็นเมื่อวานเนี่ยมีฝนตกตอนเย็น
แล้วทีมงานผมน่ะเสร็จงานเสร็จเนี่ยตั้งแต่ที่บ่ายๆแล้ว
ก็เลยมูฟออกจากพื้นที่ไปตอนพอตกตอนเย็นเนี่ย
คาดว่าน่าจะมีชาวบ้านน่าจะเอายางมาวางเห็นมันซุดอยู่
เลยเอายางมาวางมือเป็นเมื่อคืนครับ

เนี่ยฮะคือทางเจ้าหน้าที่ที่ทำการขุดท่อขุดอะไรเนี่ย

แต่ก็ขอบคุณชาวบ้านที่หวังดีแล้วก็ใช้ยางมาอุดให้
แต่โอ้โหโชคดีที่ไม่ได้รับอันตราย
แสดงว่านะตอนนี้ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต่อให้ฝนตกลงมามันจะไม่มีเหตุการณ์แบบ

อะไรไหลออกไปแล้วใช่ไหม